เป็นอุบัติเหตุบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในซอยโยธินพัฒนาสามเนี่ยนะคะ
เกิดพังถล่มลงมา แล้วก็ทำให้มีคนงานเนี่ยได้รับบาดเจ็บ สี่ คน
มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้ยังคงติดอยู่ภายใต้ตัวอาคาร
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการช่วยเหลือที่จะนำร่างออกมาจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังใช้เครื่องตัดทางเร่งให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ใต้ซากบ้านเดี่ยวที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างภายในซอยโยธินพัฒนาสามเขตลาดพร้าว
หลังจากที่บ้านหลังนี้นะคะเกิดถล่มลงมาเมื่อช่วงเย็นค่ะ
ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บ สี่ คน เพื่อนคนงานแล้วก็เจ้าหน้าที่
ก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียด
ก็พบว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ยังคงติดอยู่ภายใต้ตัวอาคารเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการช่วยเหลือ
เพื่อที่จะนำร่างออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ
และจากการสอบถามหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าขณะที่คนงานกำลังใช้เครน
ยกแผ่นหินขึ้นไปต่อเติมบริเวณชั้นสองของตัวบ้าน
สลิงเกิดขาดเนื่องจากรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ
จึงทำให้แผ่นหินหล่นลงมากระแทกที่ตัวบ้านแล้วก็เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
เบื้องต้นตำรวจนครบาลลาดพร้าวนะคะก็ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
พร้อมทั้งสอบสวนพยานแวดล้อมผู้รับเหมาผู้ควบคุมงาน
เพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไปค่ะ